เรื่องของหมูแพงไก่แพงไข่แพงราคายังแรงอยู่นะฮะ
ยังไม่มีใครสามารถแก้ไขได้แต่ใครจะคาดคิดว่าอยู่ดี
กระทรวงพาณิชย์มีการแสดงความภาคภูมิใจ
แสดงความภาคภูมิใจที่บะหมี่กึ่ง
สำเร็จรูปยังสามารถอยู่ในราคาเดิม
ไม่เพิ่มเติมไปมากกว่านี้ได้ เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะคะเราควรต้องดีใจกับข่าวนี้ใช่ไหม? อะไรฮะ

เราควรต้องดีใจคนไทยต้องควรดีใจกับข่าวนี้จริงเหรอไม่ได้ถามกวนนะ
เขาดีใจแล้วกระทรวงพาณิชย์ดีใจอย่างเป็นทางการ

ท่านไปไหนที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์

เป็นที่ปรึกษาของท่านจุลินลักษณะวิสิทธ

พูดแถลงอย่างเป็นทางการนะครับว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ก็คือมีหลายยี่ห้อนะมามั่งมาม่าเนี่ย
ยืนยันกับกระทรวงพาณิชย์คือทางผู้บริหารของมาม่า
ยืนยันเองกับกระทรวงพาณิชย์ว่าจะไม่มีการปรับราคา
กระทรวงพาณิชย์ก็เลยถือว่าเป็นข่าวดี
ที่กระทรวงพาณิชย์แสวงหาความร่วมมือในการตึงราคา
ลดค่าคลองชีพให้กับประชาชนได้
ยังคงตึงราคาไว้ที่ ห้า บาทสำหรับแบบซอง
หรือ สิบสาม บาทเนี่ยคือแบบเดิมนะ แล้วเขาลดราคาอีกต่างหากตอนนี้ฮะไป
ไปมาคนก็เลยแห่กันเข้าไปแสดงความเห็น
กับการแสดงความภูมิใจข่าวนี้ว่าตึงราคาบะหมี่กึ่งได้
บางคนบอกว่าไอ้บะหมี่กึ่งมันตึงราคานั่นเป็นผลงานของรัฐบาลตรงไหน

แล้วเอาฮาใช่ไหมที่แถลงข่าวนี้อย่างเป็นทางการในภูมิใจแบบนี้
นี่เอาฮาเหรอจริงนะครับพี่
ข่าวดีจริงงั้นพวกเราช่วยกันแหลกมังนะกันเยอะๆ
พี่รู้ไหมพี่รู้ไหม ประชดเหรอฮะ ชัดเจน
คือมาม่าเนี่ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย

มันเป็นดัชนีชีวัตรอย่างหนึ่งนะว่า

ถ้าปริมาณในการซื้อเยอะ
แปลว่าเราเนี่ยเดือดร้อนนึกออกไหมฮะ

และอันนี้ไม่ขึ้นไงก็เลยกลายเป็นช่วยช่วยเหลือ

เพราะว่าไข่ก็ขึ้นไก่ก็ขึ้นไข่ก็ขึ้นหมูก็ขึ้น

เดี๋ยวมันจะยิ่งความเดือดร้อน ภูมิใจ รัฐมนตรีก็ภูมิใจ ให้ ที่ปรึกษามาแถลง เราควรต้องภูมิใจ นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
เราควรต้องภูมิใจที่มาม่าไม่ขึ้นเหมือนคนไทยต้องภูมิใจว่าคนไทยใช้บัตรคนจนใช่ไหม
เขาก็เลยบอกว่าผมไม่ตอบก็แล้วกัน คำถามคุณถามผม ค่ะ
ชาวเน็ตเขาก็เลยตอบว่าเอาอย่างนี้ถ้ารัฐมนตรีภูมิใจมาก
ให้บ้านและพลตี แหลกอย่างนี้ทั้งวันทั้งคืนเลย
จะได้เอบอิ่มเอิบอิ่มเอิบกับความภูมิใจที่เกิดขึ้น
บางท่านเนี่ยเอ่ยชื่อท่านเลยฮะต้องกราบขอบพระคุณแนบตัก
ท่านรัฐมนตรีจุลินที่ช่วยทำให้เราฟิน
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ขึ้นราคาถึงขนาดนี้เลย
แต่งานนี้ไม่มีใครชมเลยนะ
คือบะหมี่ไม่เกี่ยวแล้วงานนี้เป็น
คือบะหมี่เขาไม่ขึ้นอันนั้นเรื่องที่ถูกต้องแล้ว

แต่การที่รัฐมนตรีการที่กระทรวง
มาแสดงความภาคภูมิใจแบบนี้
คนมันยิ่งหมั่นไส้คนมันยิ่งไม่สบายใจ
สสกมพักก้าวไกลคุณนัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์
ออกมาฟาดเบาฟาดเบาท่านรัฐมนตรีจุลินบอกว่า
ยอดเยี่ยมเลยพยุงราคาได้สำเร็จนี่เราดีใจ
เราคือประชาชนคนไทยดีใจจนเนื้อเต้น
เอางี้นะเราช่วยกันปรบมือให้ดีไหม
ปรบมือใช้มือหรือใช้มือใช้มือปรบมือให้หน่อยนะครับ
แต่หลังจากมีการเหน็บไปฟาดต่อเลยครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นคุณไม่ควรที่จะแสดงความภาคภูมิใจเลย
เพราะข่าวที่มาม่าเขาไม่ขึ้นราคาเนี่ย
มันคือความเดือดร้อนของประชาชนจากภาคส่วนอื่น
ที่คุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องหมูเรื่องไก่เรื่องไข่แพงได้
คุณไม่ควรแสดงความภูมิใจอะไรในวินาทีนี้เลย
เพราะแก้ปัญหาอะไรไม่เด็ดขาดเลยนี่คนแรก
และอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอทีวีขยับมาที่หน้าจอตอนนี้
จะทำก๋วยเตี๋ยวจะทำอาหงจะทำอาหาร
หรือกำลังจะออกจากบ้านอย่าเพิ่งไปไหนฮะ
อยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก่อนทอมเครือโสพล นักธุรกิจคนดัง ยังไง
ออกมาฟาดแรงๆคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ฟังด้วยหูท่านเอง คุณอย่า เรามีรัฐมนตรีพาณิชย์ ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรเลย วันนี้รัฐมนตรีพาณิชย์
คุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ออกมาแถลงข่าวว่า เกรันตีครับคนไทย ว่ามาม่าจะไม่ขึ้นราคา คุณคิดได้แค่นี้ใช่ไหม คุณดูแลเรื่องของราคาขึ้นได้แค่นี้ใช่ไหม
คุณอยากให้คนไทยกินแต่มาม่าอย่างเดียวใช่ไหมนะเหมือนกับพระราชินีฝรั่งเศสเลยนะ
มารีแอนโทเนต ที่บอกพวกมุมพวกมึงอะนะไอ้ทอมมึงบ่นมากนะ
มึงก็ไปกินเค้กสักแล้วกันงั้นประเทศไทยนะครับ
รัฐมนตรียังบอกให้เรากินเค้กไม่ได้นะ
บอกให้ทุกคนกลับมากินแต่มาม่า

คืออย่ามั่นหน้าคือความหมายคือ
อย่ามั่นหน้าไปภูมิใจที่มาม่าเขาไม่ขึ้นราคา
แต่ควรจะภูมิใจถ้าหากสามารถแก้ไข
หมูไก่ไข่ไม่ขึ้นราคาไปมากกว่านี้ได้
อันนี้ควรจะภูมิใจ ใช่ฮะ เหมาะแล้ว เหมาะมากค่ะที่
จุรินเนี่ยอยู่ร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์ เพราะพลเอกประยุทธ์บอกว่า ทำไมล่ะฮะ
ข้าวของแพงแพงเนี่ยเพราะเงินเฟ้อเฮ้ยหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยเงินเฟ้อเพราะราคาข้าวของแพงไม่ใช่เหรอ ตลกไหม อ่า ร้อนระอุเลย